อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเชิญชมข่าวนี้ฮะ
สองพศคนดังเนี่ยรูปดังถึงขั้นประกาศพร้อมศึก
หากเจ้าคุณอุทัยไม่ได้นั่งเก้าอี้เจ้าอาวาสอย่างเป็นทางการ
และยังคงเป็นรักษาการแบบนี้สองรูปสึกแน่นอนฮะ ค่ะ แรงเลยแล้วพี่ถามแบบน้องจะ
เป็นคำพูดผูกมัดน้องอยู่ในเฟซพี่และอยู่ใน YouTube พี่ ถ้าเจ้าคุณอุทัยไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าวาดน้องไม่อยู่วัดสร้อยทองจริงๆใช่ไหม และจะไปอยู่ ครับ ไม่อยู่ครับ
ที่ไหนครับ ก็มันก็มีสองอย่างฮะถ้าไม่อยู่เป็นพระก็อยู่เป็นฆราวาสฮะพระอาจารย์ หมายถึงถ้าออกจากวัดสร้อยทองไม่ได้ย้ายวัดก็คือสึกเลย

พระต้องไม่มุสานะฮะเมื่อพูดคำนี้ออกมาแล้ว
และถึงเวลาเนี่ย เจ้าคุณอุทัยท่านไม่ได้ขึ้น
และท่านยังอยู่นี่ท่านมุสาเลยนะ
แต่เมื่อพูดแบบนี้แล้วเหมือนมีเสียงที่ค่อนข้างชัดเจนยืนยันว่าศึกแน่ครับ
ประเด็นดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนฮะ
ร้อนกว่าหม้อไฟต้องยกให้สองรูปพศที่ว่าครับ
พระมหาภัยวันออกตัวร้อนแรงละอุเหลือหลายจริงฮะ
เจ้าคุณอุทัยหรือพระราชปัญญาสุธี
สูงสุดคืนสู่สามัญจะเล่นการเมืองไหมมีคนถาม
เล่นการเมืองไหมพระมหาภัยวันยืนยันไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเป็นอันขาดมี โพสต์ล่าสุด อืม
โพสต์ล่าสุดของพระมหาภัยวันเนี่ยตีความไว้แบบนี้
คืออยากจะไหว้คนที่เหมาะสมที่จะไหว้ไม่ใช่ไหว้เพราะเขาแก่
ไม่ได้กระทบกระเทียบใครนะฮะนี่คือโพสต์ล่าสุดของพระมหาภัยวัน
ขยับกลับมาที่พระมหาสมปองพระมหาสมปองศึกเหมือนกัน
หากรักษาการเจ้าวาดเจ้าคุณอุทัยไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสตัวจริงเสียงจริง
พระมหาสมปองก็ศึกแต่ไม่ได้ศึกแบบปุบปับปุบปับศึกเลย
จะขอระยะเวลาในการค่อยผ่อนคลายสองปี
แต่ก็ไม่มุสาฮะจะศึกออกจากความเป็นพระอย่างแน่นอน

แล้วมีคนตั้งคำถามว่าศึกแล้วจะไปไหน

พักการเมืองและเอ่ยชื่อคุณหญิงแล้วด้วย
คุณหญิงไหน หญิงหน่อยนะ สุดารัฐด้วย คุณหญิงหน่อยฮะ
เหมือนจะเชิญพระมหาสมปองจะไปร่วมหัวจมท้ายอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้อันนี้กรณีที่มีการศึกนะ
แต่อีกท่านหนึ่งฮะหมอปลาไม่เกี่ยวกับพระ
แต่เจอกันพอดีจากคดีก่อนนู้น
ที่ไปช่วยคุณแม่ที่จะประกาศจะละสังขาร

ต่อให้ท่านเจ้าคุณไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาส
ก็จะไม่ยอมให้พระมหาภัยวันศึก
เพราะถือว่าเป็นพระดีแห่งยุค
ดังนั้นหากออกมาจากวัดสร้อยทองแล้วไม่มีที่ไป
เดี๋ยวพี่หมอปลาจะสร้างสำนักสงฆ์

เป็นที่บำบัดรักษาเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงอาหาร

หมอปลายืนยันแบบนี้ฟังเสียงหมอปลา
ไม่รู้แล้วผมจะฝางเขาที่จะฝางได้อะ ก็ภาวนาแล้วกันช่วยกันภาวนาไม่ให้ความเป็นธรรมที่อาตมาเป็นห่วงมันเกิด แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอาตมาตัดสินใจว่าอาตมาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อประท้วงความไม่เป็นธรรมและอาตมาไม่มีตำแหน่งอื่นไม่มี อะไรอื่นก็ ก็ย้ายมาอยู่ข้างบ้านผมก็ได้ นั้นหรือหรือไม่งั้นเดี๋ยวก็จะสร้างวัดให้
และผมก็เชื่อว่าคนข้อนประเทศอะ
เกือบทั้งประเทศอะ คงไม่ยอมให้ท่านสึกเหมือนผมนี่แหละ ชาวเน็ตเสียงแตก

ถ้าเป็นพระคืนอย่างน้อยก็ต้องปล่อยวางละเว้นอะไรประมาณนี้
เหมือนกับว่าเอาตำแหน่งตัวเองไปกดดัน
คนที่มีหน้าที่ในการแต่งตั้งสงฆ์นะฮะ
ตัวท่านเองก็ควรจะสอนในเรื่องของการละกิเลสละต่างนานา
คือการขึ้นตำแหน่งมันเหมือนกับเป็นเรื่องของกิเลสอะ

หลายคนก็บอกว่าเอออย่างนี้มันก็น่าสนใจ
แล้วมันดูแล้วมันกดดันเกินไปหรือเปล่า
เหมือนไปยึดติด นะคะ ไปยึดติดเกินไปหรือไม่